ติดตามข่าวกันต่อเราก็ยังคงเกาะติด
ภารกิจในการค้นหา สิบสาม ชีวิตกันต่อเนื่องนะครับ
ภารกิจในการค้นหาหนึ่งในสี่ที่สำคัญ
นั่นก็คือเรื่องของการหาปล่องหาช่องหาโพรง
ที่เป็นความหวังว่าจะสามารถที่จะทะลุลงไป

เมื่อวานี้ก็มีความพยายามในการค้นหาปล่องหาโพรง
ทั้งทางฝั่งของทิศเหนือก็คือฝั่งดอยผาหมี
แล้วก็ทิศใต้ที่เป็นท้ายถ้ำ
หรือว่าทางฝั่งของพัทยาบีชนะครับ
เราสำรวจตรวจสอบฝั่งทิศใต้

ไปกันตั้งแต่เช้าเลยสี่สิบกว่านายนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทหารจากรเจ็ดพันสี่ค่ายเมงรายมหาราช
ทหารสหรัฐอเมริกาผู้เชี่ยวชาญ

เดินเท้าและเดินทางไปยังทิศใต้ของถ้ำ
หลังจากที่มีการพบโพรงขนาดใหญ่กว่า๑เมตร

ทีนี้คุณผู้ชมคะเรามีคลิปที่จะให้คุณผู้ชมดู
เป็นคลิปจากเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน

เขาโอ้โหต้องมุดดินเข้าไปในโพรง

เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยค่ะ

นะครับ

งานยังขุด
ยังมือเดียวฮะยังไม่เปลี่ยนมือขุด

ลูกมันพอดีตัวเลยนะครับ

ครับ ให้ไต่กลับกัน

การทำงานไม่ได้ง่ายเลยนะ
เจ้าหน้าที่เขาทำงานกลางคืน
ก็ต้องติดไฟฉายที่หมวกที่หัวอยู่ตลอดเวลา
คือทำกลางวันนี่แหละแต่เข้าไปแล้วมันก็เป็นที่มืดไง

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแคบของโพรง
ไม่ว่าจะเป็นดินสไลด์ที่เจ้าหน้าที่บอกมานะครับ
เพราะว่าการเข้าไปในช่องในโพรง
ไม่ใช่แค่โรยตัวลงไปในแนวดิ่งนะคุณ
มันมีแบบว่าเจอแนวตัดขวางเจอมุดย้อนไปย้อนมา

คือหลายทิศหลายทางเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ไป
ให้เหมาะสมกับสภาพของโพรงของช่องของปล่อง
ที่คาดว่าจะเจอจะได้เข้าไปแบบทุกรูปแบบ
แล้วเนี่ยค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยที่ต้องมีความชำนาญเรื่องของการสำรวจอุโมง

ว่าทหารคนไทยทหารสหรัฐไปสำรวจ
ซึ่งจุดที่ไปสำรวจตรงนี้มันมีความลึกประมาณสักห้าสิบเมตร

ระหว่างที่ลงไปแต่ละชั้นประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตร

พอเจอทางแคบทีก็ต้องขุดดินเปิดทางเพิ่ม
เพื่อลอดผ่านลงไปในแต่ละชั้นด้วยนะคะ

ใช่ค่ะส่วนเรื่องของอุปกรณ์ที่จะไปส่วนเสริม
ในการที่จะไปสำรวจโพรงสำรวจช่อง

เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญวิศวกรรมปฐพีวิทยา
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พร้อมกับนายช่างจากภาคเอกชน

ประกอบด้วยเครื่องปั่นไฟฟ้าเครื่องอัดลม
รถไถขนาดจิ๋วเพื่อปรับพื้นที่
แล้วก็เครื่องเจาะนำขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปยังโพรง
ทั้งทางฝั่งทิศใต้และฝั่งทิศเหนือนะครับ
แล้วก็มีการเตรียมที่จะสำรวจ

โพรงเลยหนึ่งร้อยเมตรเข้าไปแล้วบ้างนะครับ
และการปฏิบัติการในการเข้าไปสำรวจตามโพรง
ก็ต้องนำแสงสว่างเข้าไป
ต้องส่องกล้องหรือว่าเจาะดูว่าจะขยายโพรงได้แค่ไหนด้วย
และก็จะปลอดภัยไม่มีความเสี่ยงมากขนาดไหนนะครับ
แล้วก็มีรายงานด้วยนะครับว่าเจ้าหน้าที่ชุดกู้ภัย

ฝั่งทางทิศใต้ของเขานางนอนเนี่ยนะครับ
เพราะว่ามีสรรปันน้ำผ่านตรงกลาง
แล้วก็อยู่ใกล้กับหาดพัทยาบีชมากที่สุด
โดยชุดกู้ภัยติดตั้งอุปกรณ์เพื่อโรยตัวลงไป
เริ่มต้นเมื่อเวลาตั้งแต่เก้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีของเมื่อวานนี้
แต่เมื่อเจ้าหน้าที่โรยตัวลงไปประมาณ ยี่สิบ เมตร
พบว่าด้านล่างเป็นห้องโถงขนาดใหญ่
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เดินสำรวจภายในถ้ำ
ก็เพราะว่ามีเหวลึกลงไปด้านข้างล่างอีกนะครับ
ว่าห้องโถงนี้อาจจะเป็นส่วนของเพดานถ้ำ
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการประชุมวางแผนอีกรอบ
เพื่อหาทางลงไปด้านล่างสุดนะครับ

ในการยกรถแบ็คโฮลไปยังโพรงเอ
เพื่อปรับพื้นที่ในฝั่งทิศใต้นี้ด้วย
ก็คือโดยรวมแล้วแบ่งกำลังกัน

หาช่องหาโพรงหาปล่องทั้งสองทิศ
ทั้งทิศเหนือปีกขวา
แล้วก็ทิศใต้คือปีกซ้าย

เป็นเจ้าหน้าที่จิตอาสากู้ภัยค่ะ

ใช่ไปลื่นตกเขาฝั่งดอยผาหมี
ตอนที่กำลังค้นหาปล่องหาช่องหาโพรงอยู่เนี่ยค่ะ
บอกว่าช่วงสองทุ่มยี่สิบเก้านาทีเนี่ย
เจ้าหน้าที่ลื่นตกเขาก็มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณหลัง
ขยับตัวไม่ได้หมดสติ
ระหว่างที่นำส่งใช้เวลาในการนำตัวออกจากผาหมี
ไปจนถึงโรงพยาบาลนานกว่าสี่ชั่วโมง
ซึ่งก็ได้รับแจ้งนะคะจากทีมงานกู้ภัยสว่างทีม
ทีนี้ตอนนี้ก็จะต้องรอดู
เดี๋ยวเราเช็คอาการความคืบหน้าช่วงเช้านี้อีกนิดนึงนะคะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ทางอาสาสมัครบัวเพชรสมุทรประการ
นำส่งต่อไปยังโรงพยาบาลแม่สาย

กู้ภัยสว่างแล้วก็กู้ภัยบัวเพชรสมุทรปราการทุกท่าน
อันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่รับบาดเจ็บจากการ
ที่จะเข้าไปสำรวจช่องสำรวจโพรงนะครับ

ส่วนเมื่อวานี้นักเก็บรังนกเกาะลิบง

ชาวตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังแปดคนนะครับ
ขออาสาเป็นคนที่จะมาช่วยภารกิจ
ช่วยชีวิตนักฟุตบอลและก็ผู้ช่วยโค้ชทีมหมูป่า
โดยนักเก็บรังนกกลุ่มนี้ใช้ชื่อทีมว่า
จากรังนกตรังถึงหมูป่า
สัมพันธ์ผอมเขียวอายุ สามสิบ ปี
สมรักจิเหลาอายุสี่สิบสี่ปี
บรอหมานคงหลาอายุ สี่สิบหก ปี
สันทิติจิเหลาอายุ ยี่สิบสาม ปี

แล้วก็นายมะแอนคงเหลาอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
ทั้งคณะออกเดินทางมาจากจังหวัดตรังเมื่อวันที่
และเมื่อมาถึงที่เชียงรายก็พร้อมเริ่มปฏิบัติการทันทีนะครับ และจากภาพที่เห็นอยู่นี้ก็คือ
ทีมเก็บรังนกเกาะลิบงที่ออกปฏิบัติการ
ร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดน
โดยนักเก็บรังนกกำลังพยายามจะลงไปในโพรง

มีไอน้ำแล้วก็มีค้างคาว
ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังเร่งสำรวจ
และจะสามารถลงไปในโพรงได้กว่า สี่ร้อย เมตรแล้ว
นี่ถือว่าเป็นการลุยปฏิบัติงานทันทีของกลุ่มนี้
ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มจิตอาสา
ทั้งแปดคนมีอาชีพในการเก็บรังนกในถ้ำ

มีความเชี่ยวชาญด้านการอะไรคุณ

เพราะว่าการเก็บรังนกในถ้ำคือปีนไปสูงมากนะ

ดังนั้นเขาก็เอาทักษะตรงนี้ในการประกอบอาชีพเนี่ย
มาใช้กับปฏิบัติการในครั้งนี้ด้วย
ทั้งปีนทั้งโรยตัวเลยนะฮะ
ทำเรื่องขออาสาที่จะช่วยเหลือค้นหานักฟุตบอล

ซึ่งนายชัชพฤกษวีรพงศ์หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบง
ทำหนังสือทางราชการจำนวนแปดฉบับ
รายงานถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

มีความรู้ด้านการขึ้นถ้ำลงถ้ำ
ลงจากที่สูงที่ลึกได้เป็นอย่างดีนะครับ
ซึ่งทั้งคณะก็ได้รับการต้อนรับจากจังหวัดเชียงราย
ยินดีให้เข้าร่วมการปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้
เพราะว่าทีมงานที่นำไปเนี่ย
มีความสามารถในการสามารถลงถ้ำลึกได้
เพราะว่าเป็นทีมงานที่รับจ้างขึ้นรังนกเอียน
ของจังหวัดตรังพัทลุงกระบี่อยู่ครับ
ก็เลยคิดว่าทีมงานที่นำไปเนี่ยมีความสามารถนะครับ
นั้นครับที่สามารถนำนำพาอาจจะนำพาเด็กที่อยู่ข้างล่างได้
ก็ขอฝากครับแรงใจ ของชาวจังหวัดตรังทุกๆคน

นักเก็บรังนกเกาะลิบงที่เดินทางมาถ้ำหลวงในครั้งนี้
ไม่ได้ค่าตอบแทนใดคือมาด้วยใจจริง
แล้วก็ใช้เงินส่วนตัวรวมทั้งเงินจากชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดตรัง
ที่มีจิตใจอยากจะช่วยเหลืออีกจำนวนหนึ่ง

ส่วนค่าเดินทางขากลับยังไม่มีการวางแผน
แต่ไม่เป็นไรทั้งหมดบอกว่าขอให้เสร็จสิ้นภารกิจในการพบเจอน้องๆทั้ง สิบสอง คนกับผู้ช่วยโค้ชด้วยความปลอดภัยเอาพวกเขาออกมาให้ได้แค่นี้ก็เป็นสุขใจแล้วนะครับนี่ก็ถือว่านี่แหละทุกคนคิดแบบเดียวกัน คือการ ใช่ ค่ะ
คือทุกคนก็บอกนั่นแหละบอกว่าขอให้เจอในวันนี้เถอะ

คุณผู้ชมก็บอกว่าฝันตอนรุ่งสาง

คือเราก็อยากให้ฝันของคุณผู้ชมเป็นจริงเหมือนกัน
แล้วบางคนก็ถามมาบอกว่าเจอน้องหรือยัง
ปิดข่าวหรือเปล่าเจ้าหน้าที่เขาไม่บอกหรือเปล่า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้พูดคุยกับทางด้านเจ้าหน้าที่หน่วยซิล
เขาก็บอกนะว่าถ้าเกิดเจอจริงนะ
ซิลยังจะคงทำงานอยู่ทำไมยังคงต้องดำหาอยู่ทำไม
รวมถึงยังไงก็ต้องแจ้งให้กับคนในประเทศไทยได้รู้แน่นอน
เพราะว่าเรื่องนี้ถือเป็นข่าวดีถ้าเจอ
ดังนั้นตอนนี้ก็ยืนยันว่ายังไม่เจอน้อง
แต่มีสัญญาณที่ดีต่างออกมาเยอะเลยนะคะ
คิดถึงน้องทั้ง สิบสาม คนเจอเร็วนะคะ
จากจังหวัดนครศรีธรรมราชขอบคุณนะครับ